ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เราก็ตรวจสอบได้จุดเดียวที่ ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราได้จับได้สองคน ก็กำลังสืบสวนอยู่
เท่าที่ระเบิดมันระเบิดห้าจุด
แล้วก็ยังยังยัง ยังขอขอเวลาให้ให้เจ้าหน้าที่สอบสวนดูรายละเอียด
นะ แต่แต่หลายจุดที่เกิดขึ้นเช้านี้เนี่ยค่ะยังยังไม่ได้มีการข่าวเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ว่าเป็นเป็นเป็นเกิดมาในลักษณะแบบ ยังยัง ไม่มียังไม่มีแล้ว
ยังไม่เรายังไม่รู้ว่าคนเดียว
ก็จะต้องก็สร้างสถานการณ์แน่นอนนะ
เฝ้าระวังไงบ้างครับ ครับขอบคุณมากครับ ได้กำชับยังไงบ้างคะ